เรามาตามกันต่อนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กรณีที่หมอปลาเนี่ยไปกับสื่อแล้วก็ไปกับเจ้าหน้าที่
ไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่แสงที่ยะโสธร
ทีนี้ในวันนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือหมอปลาออกมาบอกว่าไอ้คลิปแรกที่เป็นคลิปต้นทางเลยเนี่ยนะ
ที่มีผู้เสียหายบอกว่าผู้เสียหายส่งมาให้เป็นหญิงสาว
ไปกราบหลวงปู่แสงแล้วถูกหลวงปู่แสง

ไปไปมามามันคือนักข่าวผู้หญิงนะฮะ
ใช่ค่ะคือคลิปนี้ค่ะที่เรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่วันแรก
เพราะถือว่าเป็นคลิปต้นเรื่องต้นทางเลย
คือคนที่ดูข่าวเขาก็ตั้งข้อสังเกตกัน
คล้ายกับนักข่าวสาวช่องหนึ่งที่ไปทำข่าวหลวงปู่แสง

จัดฉากหรือเปล่า คือจัดฉากตั้งใจไปหาหลวงปู่ท่านแล้วให้หลวงปู่ท่านเนี่ยซึ่งท่านอาพาธท่านอัลไซเมอร์เนี่ยท่านอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออใครอะไรยังไงรู้ก็แค่ว่าญาติโยมเนี่ย จัดฉากหรือเปล่า ค่ะ คือหมอปลา ยอมรับแล้วหมอปลายอมรับชัด
เลยว่าได้มีการคุยกันกับ
นักข่าว ให้บันทึกภาพเอาไว้ ใช่

ทีนี้เนี่ยโอ้โหจากเดิมคือทางทางนักข่าวเองก็
เรื่องกิริยาใช่ไหม
ตอนที่วันที่ไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่
วันที่หมอปลาไปแล้วก็สัมพงสัมภาษณ์กิริยาท่าทางต่าง
พอวันนี้มาเจอเรื่องนี้เข้าอีกเนี่ย

ค่ะ ใช่ค่ะ ไปกันใหญ่เลยนะฮะทีนี้
เพราะจริงแล้วในการนำเสนอข่าวของเรา
เราก็เข้าใจว่าเป็นผู้เสียหายที่ไปร้องเรียนกับหมอปลาจริงนะ
ข่าววันแรกมาอย่างนั้นเลยวันแรกเลยเราก็เข้าใจแบบนั้น
นี่วันนี้น้องนักข่าวนะฮะน้องนักข่าวที่อยู่ในคลิป

หลายคนไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องท่าทีของน้อง

ไปกราบขอขมาหลวงปู่แสง
ไปพร้อมกับทางผู้บริหารของช่องทีวีที่น้องเขาทำงานอยู่
เดินทางไปที่วัดป่าอรัญญาวิเวก
ที่ตะบนไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริงนะฮะ
เพราะว่าหลวงปู่แสงท่านเนี่ยตอนนี้ลูกศิษย์
แล้วก็ลูกหลานญาติโยมเนี่ยนิมนต์ท่านให้มาอยู่ที่นี่ก่อน
จากสำนักสงฆ์ที่เดิมที่ยะโสธรนี่หกโมงเย็นที่ผ่านมา
นักข่าวสาวนำพานบายสีไปขอเข้ามาหลวงปู่แสง
คือไปถึงนี่ฝนตกลงมาอย่างหนักนะฮะ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงท่านก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ
คือทางวัดวันนี้ไม่อนุญาต ให้คนภายนอกเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับ
วันนี้ไม่ให้เข้าพบหลวงปู่แสงนะครับ
ก็เลยนำพานบายสีมากราบขอเข้ามาต่อหน้ารูปของหลวงปู่แสง
ที่นำมาตั้งไว้ที่โต๊ะหน้าวัด

ข้าพเจ้านางสาววาสนาศรีพอง ต้องขอกราบขอขมา
หลวงปู่แสงยานวโร ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่
พ่อ แม่ครูบาอาจารย์
และศิษยานุสิตทุกท่าน
ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาและจิตใจ
ทั้งดีหรือไม่ดีทั้งต่อหน้าหรือรับหลัง
ข้าพเจ้าก็ได้มาขอคำมาแล้วโปรดให้หลวงปู่
น้อมรับคำขอคำมาของข้าพเจ้าด้วยค่ะ
ชาวบ้านขยับแบบจะจะ
นี่ฮะบรรยากาศตรงนี้นะครับหกโมงเย็นที่ผ่านมาฝนตกลงมาด้วย

หลังจากนั้นนักข่าวสาวคนนี้ ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่ มีคลิปต่างออกมาเธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดที่ทำไม่เหมาะสม
แต่ก็ไม่ได้ดูหมินหลวงปู่แสงแต่ได้พูดกับพระอุปถากที่อยู่ข้างท่านในวันนั้น
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำงานร่วมกับหมอปลา
ซึ่งเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิง ก็เลยขอให้เธอเข้าไปเป็นเพื่อนกับทีมทนายความของหมอปลา
เพื่อไปสำนักสงฆ์ที่ยะโสธรของหลวงปู่แสงเพื่อไปทำการตรวจสอบพฤติกรรมของพระ
ตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็พยายามบ่ายเบี่ยงทุกวิถีทางแล้ว
แต่ด้วยแรงกดดัน จึงจำยอมที่จะเดินทางไปเป็น ไปกับกลุ่มของทนายความของหมอปลา
โดยบอกว่าไม่ได้ปรึกษากับต้นสังกัดและผู้บังคับบัญชาก่อน
พอไปถึงสถานที่เกิดเหตุ ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
หลังจากที่ทีมทนายความซึ่งเป็นผู้หญิง ถูกหลวงปู่เรียกเข้าไปหาเธอก็ถูกเรียกตามเข้าไป
โดยไม่ได้คาดคิดว่าจะถูกเรียก จากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตามที่เป็นคลิปที่ปรากฏ ยอมรับว่าตอนนั้นตกใจอันนี้เธอบอกอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนตอนนี้ เธอบอกว่าสภาพจิตใจย่ำแย่มาก และขอน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอขอโทษทุกสิ่งที่แสดงออกไป
ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างมากในชีวิตของการเป็นผู้สื่อข่าว
แล้วต้องขออภัยไปยังเพื่อนร่วมอาชีพด้วยต้องขอโทษจากใจจริง
คือภายหลังจากที่มันมีคลิปออกไปเนี่ย
หนูก็รู้สึกผิดนะคะว่าหนูกระทำไม่เหมาะสม
แต่สิ่งที่หนูพูดออกไปนั้นนะคะหนูไม่ได้ดูหมินท่าน
แต่หนูพูดถึงพระเลขาที่อยู่ข้างท่าน
ท่านพูดจาไม่ให้เกียรติผู้หญิงด้วยกัน มันก็เลยสื่อเป็นทั้งภาษากายและ
ภาษาลักษณะทางอารมณ์ออกไปด้วย ตอนนี้เราจิตใจสภาพเป็นยังไงบ้างคะน้อง ใช่ค่ะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วหนูก็น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาหนูก็รับผิด
อยากฝากบอกอะไรกับสังคมคะ หนูขอโทษจริงจริงค่ะ
ขอกราบขอโทษจริงสิ่งที่มันแสดงออกไปหรือว่าเห็นไปตรงนั้นนะคะ
นี่ที่น้องเขาบอกในวันนี้นะฮะขณะเดียวกันนะครับ
มีทีมบริหารจากกองบกของสำนักข่าวของน้องที่เดินทางมาด้วยนะฮะ
มากราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงด้วยนะครับได้บอกว่าต้องกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงและลูกศิษย์
รวมทั้งคนไทยทั้งประเทศที่ปฏิบัติตัวไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบเป็นอย่างมาก
สิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะขอโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
ที่หมอปลาบอกว่าน้องนักข่าวที่อยู่ในคลิปได้ไปเข้าพบหลวงปู่แสงก่อนหน้านี้
ตอนนี้ทางช่องอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เพราะผู้บริหารทางช่องไม่เคยทราบมาก่อนว่าจะไป

ของของคนภายในองค์กรด้วยครับ การเป็นสื่อต้องมีจริยธรรมมาก่อนที่จะเป็นสื่อไหม ครับมีครับมีครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ มันเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะกราบขออภัยอยากจะให้พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ได้โปรดให้อภัยน้องแล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้พิสูจน์ตัวตนอีกทีครับ
ต้องขออนุญาตถามนะคะกรณีที่หมอปลาออกมาระบุว่าน้องอยู่ในคลิปที่มีการเข้าไปหาหลวงปู่ก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารรับทราบมาก่อนไหมคะ
อันนี้เราไม่มีการรับทราบมาก่อนนะครับเราก็เพิ่งรับทราบจากตัวน้องภายในวันนี้เหมือนกันครับ
แล้วอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงในการผิดกฎหมายใดไหมคะแล้วเราเรามีการ
อันนี้เราต้องขอปรึกษาผู้ใหญ่อีกทีนะพอดีผมเพิ่งเดินทางมาถึงด้วยครับอยากจะกราบขออภัยอยากจะให้พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ได้โปรดให้อภัยน้องแล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้พิสูจน์ตัวตนอีกทีครับ
บอกไม่มีคลิปไม่ได้ถ่ายภาพแต่อันนี้หมอปลาบอกว่ามีผู้เสียหายอีกคนนึง
ที่เขาส่งคลิปมาให้หมอปลา ซึ่งมันก็ปรากฏมาพร้อมกับวันที่หมอปลาไปกับสื่อมวลชนหลายๆสำนัก ที่สำนักสงฆ์ที่ยโสธร ค่ะ
ของหลวงปู่แสง แล้ววันนี้ก็มีการเหมือนกับ ถามหากันแล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันสุดท้ายหมอปลาก็ยอมรับว่าอ๋อนี่คือนักข่าวสาวที่ไปกับทีมทนายความหมอปลาไปก่อนหน้า
วันที่จะแจ้งกับสื่อมวลชนว่าจะไปที่สำนักสงฆ์ที่หลวงปู่แสงท่านอยู่ ค่ะแล้วก็หมอปลาก็นำคลิปภาพนี้ส่งให้กับนักข่าวช่องอื่นๆสื่ออื่นๆเพื่อนำเสนอข่าวต่อ นี่นะฮะ
ซึ่งก็เพิ่งรู้กันวันนี้เนี่ยแหละ ว่าเอ้าคือคนเดียวกันหลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตกันอยู่
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนที่น้องนักข่าวผู้หญิงกับทางตัวแทนจากกองบก มากราบขอเข้ามาต่อรูปของหลวงปู่แสงท่านนะครับ
มีลูกศิษย์ที่ดูแลหลวงปู่แสงเนี่ยได้เข้ามาคุยด้วยนะฮะแล้วก็ได้เตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

กันและกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ก็ในนามของตัวแทนของบริษัทผมก็ต้องกราบขออภัย
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับ

ลูกศิษย์ของหลวงปู่ด้วยนะครับที่มีพนักงานที่ล่วงเกินไป ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
มีกิริยาที่ไม่ดีต้องกราบขออภัยจริงครับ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
คือน้องก็จะพยายามบอกว่าในวันที่ไปทำข่าวนะที่ใส่เสื้อน้ำเงินไม่ใช่วันในคลิปอะ
กิริยาอะไรที่ออกไปเนี่ยเหมือนกับจะสื่อไปทางพระเลขาพระอุปถากที่ดูแลหลวงปู่มากกว่า
ค่ะเนี่ยนะคะอันนี้คือภาพอีกวันหนึ่งน้องใส่เสื้อสีน้ำเงิน

ค่ะ คนเดียวกันหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับมีลูกศิษย์ที่วันนี้อยู่ในพื้นที่วัดที่หลวงปู่ท่านจำวัดอยู่ณขณะนี้นะครับที่อำนาจเจริญเนี่ย
วันนี้ก็มาดูการกราบขอเข้ามาของทางนักข่าวนะครับแล้วก็ตัวแทนจากทีมกองบกเนี่ยนะฮะ
บอกว่าส่วนตัวที่เห็นเรื่องการขอขมาก็คิดว่าก็ดีแล้วเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามประเพณีแต่ก็ยังมีคำถามติดอยู่ในใจว่าทำแบบนี้กันได้อย่างไรนะฮะ
แล้วก็อยากให้ทางหมอปลาเองเนี่ยไปพิจารณาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
หัวใจบ่ ตำใจ นอนบ่หลับเอาพวกแม่นี่พากันนอนบ่หลับเลย เบิดมือเบิดเว้น อืมฮอดย้อนเห็นตอนนอน

กับเพิ่นห่านเพิ่นไปคืนเพิ่น ทุกข่อยไปไมแต่แดมือเขาจังซี่

คือเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปหมอปลาก็ยังยืนยันอยู่ว่า
เรื่องราวที่นำมาซึ่งการไปตรวจสอบหลวงปู่แสงก็เพราะว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนจริง
มีผู้เสียหายมาร้องเรียนหลายกรณีแล้วก็คลิปภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
มันก็คือคลิปภาพต้นเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นในการนำเสนอข่าวนี้
แต่กลายเป็นว่าวันนี้พอหมอปลาออกมายืนยันบอกว่าเป็นการคุยกันกับนักข่าวผู้หญิงคนนึง
แล้วก็ร่วมกันในการบันทึกภาพนี้เป็นคลิปภาพเพื่อเป็นหลักฐานในพฤติกรรมของหลวงปู่แสง
พอหมอปลาออกมายอมรับแบบนี้เรื่องมันก็เลยขยายวงแล้วก็ตีกลับไปที่ทางหมอปลาและทีมงาน
ที่ทางนักข่าวที่อาจจะไม่ใช่แค่น้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวด้วยซ้ำ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้ดูคลิปภาพนี้กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าถือเป็นคลิปต้นเรื่องนะคะ
ที่นำมาซึ่งการนำเสนอข่าวนี้ค่ะ

ถอยถอย ถอย ไก่เกิน แล้ว เที่ยว เขย่าหลัง ถอยถอยถอยถอยถอยเลยถอยเลย
คุณผู้ชมร่วมกันตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่การนำเสนอข่าวเมื่อวาน
ซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวเป็นวันที่สองของข่าวนี้นะคะ
คลิปนี้คุณผู้ชมหลายท่านตั้งข้อสังเกตเรื่องของการถ่ายคลิปภาพ
หนึ่งเลยคือเหมือนกับเป็นการจงใจตั้งใจตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้หรือเปล่า
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือจริงตั้งใจตั้งกล้องบันทึกภาพยาวสี่สิบแปดวินาทีนะคะ
ถ่ายไว้เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาถ้าจะถามว่าเอ๊ะถ่ายไว้ตอนกี่โมง
เราก็ขออนุญาตอ้างอิงจากคลิปนี้จะมีนาฬิกาเห็นไหมคะ
นาฬิกาแขวนผนังที่หลวงปู่แสงท่านนั่งอยู่อะค่ะก็คือสี่โมงเย็น
จากคลิปจะเห็นว่ามีคนที่นั่งอยู่บนเตียงไม้ก็คือหลวงปู่แสงกับพระอุปถักษ์แล้วก็มีผู้ชายสองคน
ซึ่งก็คือลูกศิษย์วัดคนซ้ายมือคาดว่าเป็นพนักงานธนาคารนะคะ
ส่วนหญิงสาวที่ก้มกราบหลวงปู่แสงและอ้างว่าเป็นผู้เสียหาย
บอกกับพระอุปถากว่ามาขอกราบขอพรหลวงปู่แสงเพราะจะสอบบรรจุรับราชการค่ะ
วันนั้นเธอบอกแบบนี้แล้วก็มีหญิงสาวอีกหนึ่งคนที่นั่งอยู่บนนั้นด้วยนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะมาพร้อมกับผู้หญิงที่ขึ้นไปขอพรจากหลวงปู่แสงอะค่ะ
แต่ผู้หญิงอีกคนนึงนั่งอยู่ด้านล่างพอคลิปนี้ถูกส่งให้กับนักข่าว
แชร์ออกไปในโลกออนไลน์มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะคะ
โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสง ก็มีการบอกว่าจริงแล้วหลวงปู่แสงท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์
ตั้งแต่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็เริ่มมีคนทยอยออกมาให้ข้อมูลว่าท่านป่วยนะ
ท่านอายุเกือบร้อยปีแล้วนะท่านชราแล้วท่านไม่น่าจะมีความคิดเรื่องทางเพศอะไรที่จะไปสัมผัสศรีกา
ทีนี้ คนก็เริ่มจับผิด ในคลิปภาพนี้ว่ามันคลับคล้ายคลับคลาคล้ายกับนักข่าวสาวช่องหนึ่งที่ไปร่วมทำข่าว
เพราะวันที่หมอปลาบุกไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พร้อมกับนักข่าว
ก็จะมีนักข่าวสาวที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วก็มีพฤติกรรมที่หลายคนมองว่าตอนไปทำข่าวก็พูดจาไม่เหมาะสม

ใช่ทำไมคล้ายกันเลยกับผู้หญิงในคลิปภาพที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหาย
คล้ายกันยังไงเดี๋ยวลองดูนะคะจากคลิปจะเห็นว่าผู้หญิงที่ไปขอพรจากหลวงปู่แสง
รูปร่างก็คล้ายกับนักข่าวสาวช่องนี้ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ ครับ

ก็ทำเป็นภาพนิ่งเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ค่ะเพราะว่าคือในโลกออนไลน์ก็เปรียบเทียบให้ดูอยู่เหมือนกัน
ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายที่ไปกราบท่านแล้วอ้างว่าท่านแตะเนื้อต้องตัว กับนักข่าวสาวที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน อืม
คนเดียวกันจริงหมอปลาก็ยืนยันว่าคนเดียวกันเธอก็ยอมรับแล้วว่าคนเดียวกัน
ดังนั้นที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตที่คนในโลกโซเชียลตั้งข้อสังเกตคือจริงหมดเลยค่ะ

จริงหมดเลยทุกอย่างที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ล่าสุดหมอปลา ออกมายอมรับนะคะ ว่าก็เนี่ยแหละนักข่าวสาวคนนี้ร่วมเดินทางไปพิสูจน์ ที่สำนักสงฆ์หลวงปู่แสง อืม
แล้วหลังจากนั้นนักข่าวอีกหลายหลายช่องถึงจะร่วมเดินทางไปตรวจสอบด้วยคือเธอไปก่อน

เพื่อบันทึกคลิปภาพเอาไว้ คือหมอปลาบอกว่า กรณีหลวงปู่แสงมีคนร้องเรียนเข้ามาจริงๆหมอปลายังย้ำแบบนี้อยู่จนถึงวันนี้หมอปลาย้ำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม มีคนร้องเรียนจริงๆแต่คนที่ร้องเรียนเข้าไปเขาไม่มีหลักฐาน อืม
คือร้องเรียนแต่ร้องเรียนแต่ปากคือมาพูดให้ฟังหรือว่าเขียนมาเล่าให้ฟัง
แต่ไม่มีหลักฐาน หมอปลาก็เลยยอมรับว่า วางแผนร่วมกับทีมงาน และปรากฏว่าพอวางแผนเข้าไปหาหลวงปู่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียนจริงๆ
คือประมาณหมอปลาเนี่ยพยายามจะบอกว่าไม่ได้จัดฉากเพียงแต่ว่าส่งทีมงานไปแล้วมันเจอแบบนั้นจริง
แต่หลายคนก็มองว่าอุ้ยเนี่ยเอากล้องไปแบบนี้เนี่ยเหมือนกับกล้องเล็กแล้วไปนั่งแล้วบันทึกอย่างนี้เนี่ย

แต่จริงแล้วไม่ใช้คำว่าจัดฉากแต่ความหมายมันก็คืออย่างนั้นแหละพี่อุ๋ย
เพราะหมอปลายอมรับเองไงคะว่าวางแผนร่วมกับทีมงานและนักข่าว
ก็หมายความว่าก็คือตั้งใจวางแผนร่วมกันไปถ่ายภาพถูกไหมคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยปรากฏว่ามันไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้นจริงอะไรประมาณอย่าง
แต่เลี่ยงคำที่ไม่ใช้คำว่าเหมือนกับอย่างที่บอกว่าไม่อยากจะใช้คำนั้นอะไรอย่างนี้
ทีนี้คือหมอปลาบอกว่าครั้งแรกมีทนายความแฝงตัวไปที่วัดพร้อมกับผู้หญิงสองคน
ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ครั้งที่สองคือห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา ครับ
ทนายความคนเดิมขอใช้เป็นตัวย่อก็แล้วกันนอนหนู ไปกับหญิงสาวที่ไปรอบแรก ครับ
แล้วก็มีนักข่าวสาวช่องหนึ่งไปด้วยกันที่วัดนะคะขอเข้าพบหลวงปู่แสง
แต่เหมือนกับหมอปลาบอกว่าคือต้นสังกัดของนักข่าวเขาก็ไม่ได้รู้เห็นด้วย
แต่หมอปลาเขาก็ไม่อยากจะใช้คำว่าจัดฉากไงเขาใช้คำว่าวางแผนร่วมกับทีมงาน

ซึ่งรอบแรกเนี่ยน้องเข้าไปก็เจอพฤติกรรมอย่างแหล่งข่าวพูด
แต่พอเราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพราะเรากลัว
ว่าพอมีการเอาไปให้กับนักข่าวเนี่ยเรากลัวว่ามันจะพลาดเพราะไม่มี
คลิปไม่มีหลักฐานเราก็เลยส่งทีมไปรอบที่สองซึ่งรอบที่สองเนี่ยไอ้น้องสองคนเนี่ยมัน
กลัว ผมก็เลย ให้เจ้าแคทนี่แหละครับมันไปเป็นเพื่อน ให้เจ้าแคทมาเป็นเพื่อนนะแต่จัง
ที่พอไปถึงเนี่ย เขากลับเรียกเจ้าแคทเข้าไป
เขาไม่แต่เขาไม่
เรียกไอ้สองคนก่อนให้เข้าไปแคทก็เลยเข้าไปซึ่งใน
วันที่ลงพื้นที่เนี่ยไอ้แคทเนี่ยมันก็ยัง
รู้ว่ามันต้องทำอะไร แค่เราบอกให้เจ้าแคทเนี่ย ไปเป็นเพื่อนน้องทนายสองคนนั้น บางคนบอกว่า
ออกมาแก้ตัวหรือเปล่าหรือว่าแฉ ที่พูดเนี่ยความจริงหรือเปล่า
อันนี้คือพูดความจริง จะพูดความจริงก็ผมบอกว่าทุกอย่างมันมีหลักฐานแล้ว ผมไม่ได้มาจัดฉาก อันนี้ในส่วนที่หมอปลาเนี่ยเขาไลฟ์ชี้แจงเอาไว้

หลังจากมีคนตั้งคำถามว่าคุณจัดฉากหรือเปล่า

อ่าในส่วนของน้องนักข่าวผู้หญิง
แต่ทีนี้ในส่วนของหมอปลาหรือว่าคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา
สังคมก็มีคำถามว่าอุ้ยบุกไปขนาดนี้เนี่ย
เหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร คำพูดกำชากิริยาท่าทางต่าง ค่ะ
ค่ะก็คือตั้งคำถามว่าก็เข้าใจแหละว่า
หมอปลาก็คือตั้งใจที่จะไปดูพฤติกรรมของพระสงฆ์หลายรูป

แต่อย่างกรณีหลวงปู่แสงเนี่ยทำไมหมอปลาและทีมงาน
ไม่ตรวจสอบประวัติของท่านให้ดีก่อน

ที่สำคัญคือท่านเป็นพระที่โอ้โห

อย่างสุดยอดมาเลยบวชมาตั้งกี่พันศา
แล้วท่านอาภาษณ์อย่างนี้ใช่ไหมอันไซเมอร์
เอาละแม้เรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นจะทำให้เห็นว่า

ความจริงแล้วควรจะดูแลให้เหมาะสมกว่านี้นะ
สำหรับลูกศิษย์หรือว่าพระอุปถากอะไรก็แล้วแต่
แต่ในส่วนของหมอปลากับคุณน้ำฟ้าเนี่ยจะเอายังไง

วันนี้หมอปลาเนี่ยกับทางภรรยาก็เลยต้องออกมาขอโทษนะฮะ
ออกมาขอโทษทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกว่า
ขอน้อมรับกรรมรับผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนี่ฮะ
ก่อนอื่นนะฮะผม ก็ต้องขอกราบ
ขอโทษ ลูกศิษย์ศิษยานุสิตของหลวงปู่แสง
แต่ผมก็ยังบอกว่าเจตนาของผมวันนั้นน่ะ
เราก็บอกพอสำนักพุทธเพื่อเข้าไปสอบถามข้อเท็จจริง
เมื่อเราไปเข้าไปแล้วเนี่ย
เราก็ถามหลวงปู่แสงแต่ท่านไม่ตอบ
ทีนี้ลูกศิษย์หลวงปู่แสงก็คือลูกศิษย์น่ะ
ก็เป็นคนตอบแทนก็บอกว่าหลวงปู่แสงท่านเป็นอัลไซเมอร์
ซึ่งพอลูกศิษย์บอกว่าอัลไซเมอร์เราก็ถามลูกศิษย์เขากลับว่า
แล้วหลวงปู่เป็นไอเซอร์เมอร์แล้วให้หลวงปู่ออกมารับแขกทำไม
อันนี้คือสิ่งที่เราถามคือให้ดูภาพตรงนี้ด้วยนะฮะ
อย่าโพสต์ว่าหมอปลาแก้ตัวผมไม่ได้แก้ตัว
แต่เมื่อเรารู้ว่าหลวงปู่แสงท่านป่วยเราก็ไม่ได้ไปถามหลวงปู่แสงนะฮะ
ก็ให้ดูได้แต่สิ่งที่เราถามคือลูกศิษย์
แต่เมื่อมันออกไปแล้วไม่สบายใจ
เราก็พร้อมรับผิดชอบก็พร้อมขอโทษนะฮะ
แต่ก็ได้ข่าวว่าทางนั้นไม่ให้เราขอเข้ามา
แต่เราก็ขอโทษผ่านสื่อเพราะฉะนั้นเราก็
พฤติกรรมแล้วก็มีการผ่านสื่อแล้วก็พร้อมขอโทษที่จะผ่านสื่อ
และที่สำคัญเรายืนยันเราไม่ได้ก้าวร้าวหลวงปู่แสงเลย
แล้ววันนี้ก็อยากจะฝากทีมแพทย์
เพราะเห็นใบรับรองแพทย์มันมีตั้งโรคนู้นโรคนี้นั่นนะ
ก็ฝากว่ามันก็ต้องรักษาตามอาการนะฮะ
แต่วันนั้นที่มันมีการเถียงกัน
ก็รู้ว่าเราเถียงกับกลุ่มลูกศิษย์นะครับ
ที่เอาคนป่วยอัลไซเมอร์มาหาผลประโยชน์หรือเปล่าผมไม่รู้
อะไรผิดเรายอมรับคำผิดพลาดเรายอมรับคำติชม
เรายอมรับการแก้ไขที่ไม่ใช่มาแก้ตัว

ทำไมให้จับในเมื่อบอกท่านท่านแก่แล้วนะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าป่วย
จนเขาบอกว่าพอสุดท้ายนักข่าวพูดไปเยอะ
เขาก็เลยว่าท่านป่วยนะบอกอ้าว
พอท่านป่วยปุ๊บใจแบบหล่นตุ๊บเลยบอกเฮ้ย
เขาแก่แล้วเขาป่วยถึงมาทำกับเขาอย่างนี้
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะที่ไปช่วยเรื่องนี้
แล้วไม่ได้อยากได้แสงหรือได้อะไรจริงด้วยความสัตว์จริง
แต่ครั้งนี้เราผิดเราขอโทษจริงเราไม่ได้ก้าวร่วงหลวงปู่
แต่พี่ชี้หน้าด่าคือพระข้างอันนี้พี่ยอมรับ

ไม่ได้ตั้งใจที่เป็นแบบนั้นที่ไปเนี่ยก็ด้วยเรื่องของคนอื่นทั้งนั้น
และที่ลงทำคือมันเกินไปคำตอบของเขา
แต่มาตอบตอนหลังที่ไม่มีอะไรจะได้แล้วว่าเขาป่วย
ซึ่งเห็นเขาว่าเขาแก่แล้วเขาตรงนั้นไม่มีอยู่แล้ว
พี่มั่นใจเด็ดขาดท่านแก่จริง

เพราะที่ติดภาพไว้ข้างหน้าเนี่ยคือห้ามถ่ายกล้อง
ให้ผู้หญิงแต่งตัวสุภาพให้ไปกับผู้ชาย
แล้วก็ท่านชราภาพมากเราไม่รู้จริงว่าป่วย
ไม่เคยคิดที่จะแบบอะไรเราไม่อะไรกับคนแก่อันนี้

วันนี้ก็เลยได้กราบขอโทษหลวงปู่แสง

คือหมอปลาเนี่ยย้ำว่าที่เข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้เนี่ย
เพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาจริง
บอกว่ามีทีมไปเก็บข้อมูลหลักฐานมาก่อน
แล้วก่อนจะไปที่สำนักสงฆ์ที่ยะโสธรเนี่ย
ตอนนั้นก็ได้ประสานไปยังผอสำนักพุทธยะโสธรแล้ว
อำเภอป่าติ้วก็ประสานไปตำรวจก็ประสานไป

ถ้าจะยอมรับความผิดก็คือหมอปลาบอกว่าต้องยอมรับความผิด
ก็คือผิดที่ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านอาภาษณ์นะขอน้องรับกรรมขอโทษกับพฤติกรรม
แต่ยืนยันไม่ได้ก้าวร้าวหลวงปู่ที่เห็นโวยวายเนี่ย
คือโวยวายใส่ลูกศิษย์แล้วก็พระอุปถากพระลูกศิษย์ของหลวงปู่
ที่ไม่ดูแลหลวงปู่ให้ดีหมอปลายังขอโทษไปแทนผู้เสียหาย
หลายคนที่ส่งเรื่องมาร้องเรียนที่ไม่รู้ว่าท่านป่วยอันไซเมอร์
อาภาษณ์อยู่แล้วตอนนี้แม้จะถูกกระแสกลับ
โจมตีกลับมาอย่างหนักแต่หมอปลาบอกว่าจะเดินหน้าตรวจสอบ
เรื่องร้อนเรียนต่างที่มีเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ
ยืนยันว่าทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีหน่วยงาน
ไปตรวจสอบให้กับประชาชน ผมถามกลับ แล้วพระนอกรีดอีกอีกอีกอีกเท่าไหร่ฮะ คนที่คดโกงคนอีกเท่าไหร่ครับ
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับหมอปลาบอกว่าจะทำพิธีพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะฮะ
โดยจะมีอดีตพระภัยวันนะครับหรือว่าคุณไพรวันวรรณบุตรเนี่ย
มาช่วยในการทำพิธีต่างให้ที่บ้านพัก
ของหมอปลานะฮะที่เพชรชบุรีนะครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยอดีตพระภัยวันนะฮะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับเฟซบุ๊กไพรวันวรรณบุตร
บอกเมื่อสักครู่นี้พี่หมอปลาได้ต่อสายโทรศัพท์มาหาผม
และได้แสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะกระทำการขอเข้ามาในโทษล่วงเกิน
ซึ่งพลาดพลั้งจะโดยมิได้ตั้งใจก็ตาม
ซึ่งแสดงออกต่อหน้าหลวงปู่แสงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใจจริงพี่หมอปลาและคณะอยากเดินทางไปขอเข้ามาหลวงปู่
ถึงสถานที่ที่หลวงปู่พำนักอยู่เลยนะครับ
แต่ติดที่มีลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งของหลวงปู่ปฏิเสธการแสดงความบริสุทธิ์ใจของพี่หมอปลาในครั้งนี้
พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปบ้านพี่หมอปลา
จะนำพี่หมอปลาและคณะทำพิธีขอเข้ามากรรมต่อหน้ารูปของหลวงปู่ที่นั่น

ผมถือว่าคนพุทธส่วนใหญ่เป็นคนมีธรรมะและเหตุผลที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ
เมื่อใครสักคนเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
และพร้อมที่จะยอมรับหรือแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดเกินเลย

โดยเฉพาะลูกศิษย์หลวงปู่
ซึ่งล้วนแล้วแต่ศึกษาในทางธรรมด้วยกันทั้งนั้น
น่าจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะได้คุยกับคุณไก่เป็นเหลนของหลวงปู่แสงค่ะ

คุณไก่บอกว่าหมอปลากับภรรยาก็ติดต่อไปขอโทษเธอเหมือนกันนะคะ
นี่นะคะคุณสุรภาอารีราชเป็นเหรนของหลวงปู่แสง
ท่านก็บอกว่าหมอปลากับภรรยาโทรศัพท์ไป
แล้วก็ขอโทษที่บุกรุกเข้าไปหาหลวงปู่จนมีภาพและเหตุการณ์ไม่เหมาะสม
แล้วก็ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านตามสื่อต่าง
หมอปลายอมรับว่าคลิปที่เป็นคลิปต้นเรื่องที่ทำให้เกิดข่าวนี้
ตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้
ก็คือภาพตอนที่ศรีกาไปกราบขอพรหลวงปู่
คลิปภาพขวามือนี้นะคะเป็นคลิปต้นเรื่อง
คือคลิปนี้เธอกับครอบครัวเพิ่งจะรู้นะคะว่าเป็นการจัดฉากของทีมหมอปลา
คือคุยกันเป็นยังไงบ้างหมอปลาขอโทษยังไงบ้าง

คุณไก่บอกว่าขอตอบแบบตรงเลยนะคะ
ยังรู้สึกว่าเป็นการขอโทษที่ดูไม่จริงใจสักเท่าไหร่
แต่ถ้าถามว่าให้อภัยไหม เธอบอกว่าหลังจากนี้น่าจะเป็นเรื่องของผลกรรมมากกว่า
เธอเชื่อว่าหมอปลาและภรรยาคงรู้ดีว่าการกระทำแบบนี้ผลกรรมจะออกมาเป็นยังไง
จากที่บอกไปอะค่ะคำขอโทษที่พยายามที่จะสื่อหรือพยายามจะพูดคุยหรือการแสดงออก
คือมันยังไม่ได้พูดออกมาแบบชัดเจนไม่ได้มีความจริงใจที่จะขอโทษนะคะ
ให้อภัยไหมนะณเวลานี้
ถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องของการให้อภัยคือปล่อยให้มันเป็นกฎของกรรมอะค่ะ
สิ่งที่หมอปลาได้กระทำลงไปตัวหมอปลาเองรู้อยู่แล้วว่า
ได้กระทำกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
สิ่งที่เขาจะได้รับกับตัวเขาเขารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
สิ่งที่ตัวแฟนเขาคุณน้ำฟ้าจะได้รับคืออะไร
เขาก็ยอมรับเขาก็ยอมรับเขาว่าคืออะไร
เขาจะจัดพิธีขอขมาการขอขมามันก็
ไม่ได้ทำให้เขาพ้นจากกรรมตรงนี้ค่ะ
ส่วนที่นักข่าวผู้หญิงที่ไปร่วมกันกับหมอปลา
แล้วก็บันทึกภาพจนเป็นคลิปข่าวเนี่ยนะคะ
ตัวคุณไก่เหรนของหลวงปู่แสงก็บอกว่า
ก็เชื่อว่าก็คงได้รับบทเรียนในการนำเสนอข่าวนี้
และอยากให้ตระหนักว่าไม่ควรจะกระทำกิริยาแบบนี้

เพราะอาชีพสื่อจัญญบันมันสำคัญมากค่ะ

หลังจากที่มีกรณีตรงนี้เกิดขึ้น
เนี่ย หลานของหลวงปู่แสงเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าหลวงปู่เนี่ยท่านอาภาษณ์จริงๆนะฮะ

เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับ
ถึงขั้นนำเอกสารทางการแพทย์เนี่ยออกมายืนยัน
แต่ทีนี้พอคนไปเห็นเอกสารทางการแพทย์
ที่นำออกมายืนยันเป็นใบรับรองแพทย์เนี่ย
ไปเห็นจุดหนึ่ง
ที่มีการติดเชื้อซิฟิลิส
ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาทันที
แต่วันนี้ก็คงจะมีความชัดเจนกันแล้ว
เพราะว่าผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่าคุณหมอออกมายืนยันว่า
ซิฟิลิสนี่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องติดต่อจากเรื่องของเพศสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ
ทีนี้พอคนเราไปพบอาการทางสมองเนี่ย
มีอาการทางสมองเขาต้องตรวจหาเชื้อหมด
ว่าเชื้ออะไรเนี่ยขึ้นไปสู่สมองหรือเปล่าเนี่ยฮะมันก็ต้องตรวจสิ่งที่มันจะเข้าไปแทรกอยู่ในในร่างกายเราได้มันก็เลยเป็นที่มาของการตรวจหาเชื้อตรงนี้นะครับจากประเด็นสงสัยตรงนี้นะครับคือเมื่อวาน
ครอบครัวของหลวงปู่แสงนำเอกสารการเข้ารับการรักษาของโรงพยาบาลกรุงเทพออกมาเปิดเผย
หลานสาวยืนยันว่าหลวงปู่ท่านอาภาษณ์นะอันไซเมอร์จริงมีประวัติการรักษา
โดยเอกสารผลการวินิจฉัยของแพทย์เจ้าของไข้ของหลวงปู่แสงเนี่ย
ตรวจเมื่อ สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แผนกอายุรกรรมประสาท
พบว่ามีภาวะหลอดเลือดแข็งโรคสมองฝ่อด้วย
และสมองตายเก่าขนาดเล็ก
วินิจฉัยอาการว่าหลวงปู่แสงท่านอาภาษณ์เป็นภาวะสมองเสื่อม
แพทย์ก็สั่งให้ตรวจคัดกรองเชื้อเพิ่ม
หนึ่งในนั้นมีเชื้อซีฟิลิสด้วยนะฮะ
ซึ่งพบว่าผลเนี่ยเป็นบวกนะครับ
จากนั้นแพทย์ก็ส่งไปตรวจคัดกรองเชื้อซิฟิลิส
เพื่อยืนยันผลและให้มาฟังผล
ในวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เอกสารฉบับที่สองเนี่ย
ทางญาติญาตินำมายืนยัน
บอกว่าเมื่อหลวงปู่แสงท่านมาฟังผลตามนัด
ผลการวินิจฉัยของแพทย์เจ้าของไข้แผนกอรุยกรรมประสาท

วินิจฉัยอาการว่ามีความผิดปกติทางด้านความคิดและพฤติกรรม
ซึ่งซิฟิลิสเนี่ยอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการโรคสมองเสื่อม

ญาติเอามาให้ดูนะครับบอกว่าเมื่อห้าสิงหาคมสองพันห้า
ในใบตรวจรักษาพบว่าวันนั้นหลวงปู่

แต่ให้ลูกบุญธรรมเนี่ยมารับยาแทน
โดยแพทย์ลงผลวินิจฉัยว่าหลวงปู่ไม่ได้กลับมาตรวจซ้ำ
และยังคงมีอาการความทรงจำและพฤติกรรมผิดปกติ
คือวันนี้เราได้คุยกับหลานของหลวงปู่แสงนะฮะ
บอกว่าทางครอบครัวเนี่ยทราบเรื่องอาการอาภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องอันไซเมอร์อาการทางสมองของหลวงปู่ทุกอย่าง
แต่หลวงปู่ท่านเป็นพระสายป่า
คือทางแพทย์ก็ยืนยันว่าเชื้อซิฟิลิสไม่ได้
หมายความว่าจะติดเชื้อจากเรื่องการเพศสัมพันธ์อย่างเดียว

การติดเชื้ออย่างเช่นถูกยุงกัดก็ได้

และท่านเคยถูกยุงกัดจนป่วยเป็นมาเลเลีย

อันนี้ที่ทางหลานเขาบอกนะฮะ อ๋อเป็นเป็นอัลไซเมอร์ก็อายุร้อยปีหลงหลงลืมลืม เป็นเป็นได้สิบกว่าปีแล้วค่ะอันเนี้ย
ทราบค่ะอันนี้อันนี้เราเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้ ตกใจเพราะว่าหลวงปู่เป็นไข้มาเลเรียมาก่อนเกือบเอาชีวิตไม่รอดตอนที่ท่านทุดงไปแถวบึงกาฬนะคะ
เพราะว่าหลวงปู่จะทุดงไปตามป่าเขาตลอด
ตลอดอายุพรรษาของท่านนะคะ
ท่านก็จะอยู่ตามป่าตามเขาตามวัดป่า

สัมผัสก็ได้นะครับ
กรณีนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นข้อสงสัยอีกว่าการไปสัมผัสเนี่ยจำเป็นไหมคนที่สัมผัสต้องมีบาดแผล แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่สัมผัสแบบที่มีบาดแผลเนี่ยอันนี้ชัดเจนครับ ตัวเองมีบาดแผลไปสัมผัสคนที่ติด
เชื้อมีโอกาสติดเชื้อแน่นอน แต่ถ้าเกิดตนเองเนี่ยไปสัมผัสแบบที่ตนเองไม่มีบาดแผลนะฮะ ก็อาจจะเป็นลักษณะการสัมผัสเชื้อแล้วก็มีการปนเปื้อนของเชื้อเมื่อมาสัมผัสกับบริเวณนะริมฝีปากดวงตาจมูกในส่วนต่างๆเนี่ยซึ่ง
เนื้อเยื่ออ่อนที่มีโอกาสที่จะทำให้เชื้อเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย ก็จะทำให้ติดได้
คือทีมข่าวของเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ

คือได้ไปคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านประสาทวิทยาโรงพยาบาลบำรุงราช
ซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์เลยค่ะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
จากข้อมูลผลตรวจที่ทางญาติของหลวงปู่แสงออกมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ
สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ
การตรวจโรคอัลไซเมอร์จำเป็นอย่างยิ่ง
ที่ต้องตรวจหาค่าโรคซิฟิลิสควบคู่กันไป
เพื่อจะได้ให้ยาในการรักษาได้ถูกต้อง
ว่าโรคอยู่ในระยะไหน
ซึ่งตามที่ปรากฏในข้อมูลอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงเนี่ยค่ะ
ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะค่าตรวจอาจจะเป็นผลลวง
เพราะว่าเคยเกิดขึ้นในหลายกรณี
เช่นอาจจะเจอในผู้ป่วยที่เป็นโรคมาลาเรียนะคะ
พบในผู้ตั้งคันหรือผู้ที่เป็นโรคตับอักเสบบางชนิด
ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่โรคซิฟิลิสต์จริงก็ได้
ถ้าเป็นจริงก็จะมีหลายระยะค่ะ
ถ้าหากเป็นระยะที่อยู่ในร่างกายมานานหลายสิบปี
อาการแทรกซ้อนก็คือสมองเสื่อมนะคะ
ก็จะส่งผลไปถึงสมองค่ะ
ผลออกมาเป็นบวกอย่างนี้ปุ๊บต้องดูก่อนว่าคือซิฟิลิสจริงไหม
สมมุติกรณีเป็นซิฟิลิสจริง สมมุตินะฮะในในเคสทั่วไปนะครับ
ซิฟิลิสก็มักจะเกิดจากเพศสัมพันธ์นี่แหละนะครับ
เพศสัมพันธ์เกิดเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้
นะครับเพราะว่าค่านี้บางทีมันก็คาอยู่ตลอดชีวิตก็มี
คือคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมสักบ่ายโมง
นะคะจะมีการจัดแถลงข่าวรายงานอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงจากคณะแพทย์
ได้รับมอบหมายจากคณะสิทธิ์หลวงปู่แสงที่โรงพยาบาลปริ้นอุบลราชธานีค่ะ
เพื่อความทั่วถึงลูกศิษย์ที่อยู่จังหวัดอื่น
ก็จะได้สามารถติดตามอาการอาภาษณ์ของท่านได้นะคะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะนำเสนอให้อีกทีในวันพรุ่งนี้ที่มีการแถลงนะคะ
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะ

ทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
หรือว่าโลกออนไลน์เนี่ยเฟซบุ๊กหรือว่าทางทวิตเตอร์เนี่ย
ที่เขาติดแฮชแท็กเซฟหลวงปู่แสง ค่ะ
แต่หลายคนก็บอกว่าเราเซฟหลวงปู่แสง
ใครที่ไปก้าวล่วงท่านไม่ตรวจสอบเรื่องราวประวัติอะไรต่างของท่านให้ดีก่อนเนี่ย
แต่อย่าลืมว่าณขณะนี้ต้องเซฟท่านจากลูกศิษย์ที่ดูแลท่านไม่ดีด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งเข้ามาในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าประเด็นตรงนี้อย่าปล่อยผ่านไป
เพราะว่าต้องดูให้ละเอียดเลยจริงสำหรับคนที่ดูแลท่านที่ใกล้ชิดท่านไม่ว่าจะเป็นพระหรือคารวาส

อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราได้ทราบว่าพระเกจิผู้ปฏิบัติดีของเราซึ่งท่านวัยเนี่ยเกือบจะร้อยปีแล้ว ค่ะ
ท่านได้รับการดูแลอย่างถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ มีใครมาหวังหาประโยชน์อะไรจากท่านหรือเปล่า

แล้วไปผสมอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ความเชื่อเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
คุณพ่อของลูกชายวัยสามขวบคนนี้ที่เล่าเรื่องราวไว้นะครับ
ชื่อคุณพิชิตนะเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงด้วย
เป็นคนเผยแพร่เรื่องราวนี้คุณพิชิตบอกว่าตัวเขากับครอบครัว
มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่แสงมานานกว่ายี่สิบปี
เนื่องจากได้พิสูจน์ความศรัทธาด้วยการพาลูกชายสามขวบที่ป่วยหนัก
นามัศกาลท่านแล้วนำน้ำปัสสาวะของท่าน
ไปต้มแล้วก็ผสมกับน้ำเก๊กหวยให้ลูกดื่มกิน
คือคุณพิชิตบอกว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ตอนนั้นลูกชายเนี่ยคือป่วยหนักแบบถุงน้ำดีโตมากกว่าผู้ใหญ่หกเท่า
หมอบอกให้เอาลูกกลับบ้านเถอะไม่มีทางรักษาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณวิชิตบอก
มันอยู่ในภาวะที่ทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้ลูกรอด ค่ะ
ปรากฏว่าคือตัวเขาเนี่ยเขาบอกเขาเคยดื่มเขาปวดหลังแล้วเขาหาย
พอให้ลูกชายดื่มดื่มไประยะหนึ่งแล้วพาไปหาหมอ
หมออันตราซาวดูหมอตกใจบอกเฮ้ย หายได้ยังไง นี่ฮะ
คุณพิชิตบอกตอนนั้นแบบเนี่ยเขามีเอกสารเนี่ยอันตราซาวเนี่ย
เขาบอกเขาดีใจสุดชีวิตเลยเขาไม่สนใจเลยว่า
ใครจะมองว่าเขางมงายหรือไม่งมงายอะไรยังไง
คุณพิชิตมองว่าเอาหนึ่งละผู้หญิงนะจะขึ้นไปถึงตังค์
ไปใกล้ชิดท่านได้ยังไงทำไมไม่มีคนห้าม
แต่ไม่ว่าจะยังไงในส่วนตัวเขา
เขายังเคารพสัทธาหลวงปู่แสงสุดหัวใจเหมือนเดิม
ทุกวันนี้สวมสร้อยพระรูปหลวงปู่แสงติดตัวทุกวัน

ก็คือบริกรรมอยู่ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีได้
ผมก็ขอน้ำน้ำปัสสาวะท่านแหละครับ
เพราะตัวผมเองผมเคยดื่มนะครับ แล้วผมก็หายจากอาการปวดหลัง ด้วยตัวผมเองเหมือนกัน
ผมคิดว่านี่คือทางสุดท้ายของคนเป็นพ่อที่จะต้องหาหนทางรอดให้ลูกอะครับ
ผมมองว่าการดูแลนะครับไม่ควรปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
อันนี้เป็นความบกพร่องอันนี้ผมตำหนิ นะครับ นะครับ
ส่วนของทางคณะคนที่ไปก้าวล่วงนะครับ
ผมมองว่า ก่อนจะไปไม่ศึกษาข้อมูล
รู้สึกมั่นอกมั่นใจกับการที่บอกว่าบุกเข้าวัดแล้วจะได้ผู้ต้องหาแล้วกัน
ทีนี้ค่ะถ้าจะถามหาลูกศิษย์ลูกหาที่ดูแลหลวงปู่แสง
ที่คุณผู้ชมเป็นห่วงอยากจะฝากฝังว่าดูแลท่านให้ดีกว่านี้ได้ไหม
ทีมข่าวของเราคุยกับนายเฉลิมชัยจันทโคตร
เป็นลูกศิษย์ที่คอยอุปถักดูแลหลวงปู่แสงอะค่ะ
คุณเฉลิมชัยบอกว่าคือจะมีลูกศิษย์หลายคนเลยนะคะ
หมุนเวียนกันเข้าไปปฏิบัติท่าน
ก็เหมือนกับว่าได้ทำบุญกับหลวงปู่
จะมีการถวายพระทหารตอนเช้าแล้วก็พากันกลับ
ช่วงบ่ายก็จะมีน้ำปะนะน้ำหวานนะคะ
แล้วก็กลับบ้านกันจะหมุนเวียนกันมา
หลายคนเลยลูกศิษย์ลูกหาจะหมุนเวียนกันมา
ตัวคุณเฉลิมชัยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงตั้งแต่ปี สองพันห้า
กราบศักระหลวงปู่เรื่อยมา
ไม่ว่าจะย้ายไปวัดไหนทั้งภาคอีสานทั้งภาคเหนือ
รับว่าหลวงปู่แสงมีโรคประจำตัวคือโรคอัลไซเมอร์

เอกสารยืนยันการรักษามันมีชัดเจนอยู่แล้ว
มีรูปภาพที่หลวงปู่ท่านไปรักษาด้วยค่ะ
เคยได้ยินอยู่นะครับตอนอยู่ภาคเหนือนะครับตาม
ตามที่สื่อที่ที่เพื่อนเขาลงเฟสอะไรนะครับ
ที่ เห็นว่าหลวงปู่มีอาการเกี่ยวกับอัลไซเมอร์อะไรประมาณนี้

เขาบอกแต่ว่า พาหลวงปู่ไปโรงพยาบาลเราก็เห็นตามภาพนะครับ

เราเป็นห่วงท่านมากเพราะว่าเราทุกคน เคารพสัทธาองค์หลวงปู่นะครับ
และก็เป็นห่วงธาตุขันองค์หลวงปู่ด้วยนะครับ
เป็นของท่านกันองค์หลวงปู่ลูกศิษย์ทุกคนเป็นเป็นเหมือนกันนะครับ

ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแค่คนเดียวเล็กคนเดียวนะครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่มีทุกสาขาอาชีพมากมายนะครับ
ที่เคารพศรัทธาองค์หลวงปู่แล้วก็หมุนเวียนกันไปกราบหลวงปู่ทุกวันนะครับ
ก็จากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะกระทบกระเทือนจิตใจลูกศิษย์ลูกหามาก
ก็คุยกันแล้วล่ะค่ะว่าทุกคนก็จะออกมาปกป้องหลวงปู่แสงนะคะ
เพราะว่าถือเป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์ของลูกศิษย์ทุกคนค่ะ
ครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมอปลาไปเนี่ยที่วัดป่าดงสว่างธรรมที่ยะโสธรนะฮะ
แต่หลังจากเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้ลูกศิษย์ก็เลยนิมนต์ท่าน
จำวัดอยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่ตะบนไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริงนะฮะ
นี่คือบรรยากาศวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามดูบรรยากาศตั้งแต่เช้า
วันนี้ทางวัดป่าอรัญญาวิเวกก็กันพื้นที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะฮะ
หลวงปู่ท่านจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ
มีสอสออำนาจเจริญพักเพื่อไทยก็คือคุณสมหญิงบัวบุตร
นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงนะครับ เป็นสอสอในพื้นที่นะฮะ
วันนี้พูดคุยกับสื่อมวลชนนะครับตอนที่เดินทางมาเพื่อกราบหลวงปู่แสง
บอกว่าแม้ขณะนี้หลวงปู่แสง ท่านจะอาการดีขึ้นแต่ลูกศิษย์ยังไม่พร้อม
ที่จะให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปกราบท่าน แล้วก็เป็นห่วงเรื่องของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
คุณสมหญิงยืนยันว่าไม่ต้องการให้หมอปลามากราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงที่นี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่ทำกับหลวงปู่แสงท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีมาเสมอ
มีเมตตากับทุกคน พร้อมฝากถึงทุกคนว่าให้คิดก่อนทำ
เพราะการกระทำของหมอปลาเนี่ยเหมือนกับการทำลายศาสนาพุทธ
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยที่หมอปลาแก้ตัวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้พุ่งเป้าที่หลวงปู่แต่การเป็นการพุ่งเป้าไปที่ลูกศิษย์ของหลวงปู่
ซึ่งจากนี้ไปหมอปลาควรจะทำหน้าที่ ให้ดีกว่านี้นะ ไม่ควรจะมายุ่งเรื่องของศาสนาพุทธด้วย
เดี๋ยวลองฟังคุณสมหญิงนะฮะ
ในความคิดคุณแม่นะคะ คุณแม่ว่าหมอปลาไม่ต้องมา
สิ่งที่คุณทำมันรุนแรงเกินไป ถ้าคุณมีเจตนาเป็นความเป็นพุทธนิดนึง
คุณก็ต้องมีการทักท้วงในตอนนั้นแล้ว คุณก็บอกหยุดก่อนอะไรพวกนี้คุณต้องหยุด
นี่คุณรีบถ่ายรีบส่งข่าวเลย อันนี้มันเป็นการทำในสิ่งก็
มันมันไม่ใช่ว่าทำแล้วเนี่ยมาขอโทษมันไม่ใช่แล้ว
ดิฉันคนหนึ่งที่เป็นคนอำนาจเจริญนะดิฉันคนเดียวนะ
ฉันก็เชื่อว่าคนอำนาจเจริญไม่ต้องการให้มาขอโทษปู่
ถ้าคุณจะไปขอขอที่ไหนก็ได้ไปสนามหลวงไปเลย
เพราะว่าเพราะว่าแม่แม่เชื่อว่าคือถ้าการขอโทษมันจะต้องมาจากใจ
อยู่ที่นี่ยังไม่ได้เข้ากราบหลวงปู่นะขณะหลังมีเรื่องนะ
ผู้ว่าก็ยังไม่ได้เข้ากราบหลวงปู่นะหมอปลาเป็นใครต้องเข้ามากราบหลวงปู่
ขอขมาหลวงปู่ แม่อยากรู้ถ้าไม่ผิดอย่ามาขอขมาสิ
ให้ไปทำหน้าที่หมอผีรักษาคนป่วยดีแล้ว
ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายศาสนาเพราะศาสนาผู้ถูกทำลายมาเยอะแล้ว

คุณผลักผู้หญิงนะดูดีดีนะข่าวเนี่ยเหมือนเอาผู้หญิงคนไป
แล้วถ่ายให้ดูว่าท่านจะดึงเสื้อดึงอะไรคุณทำทำไม
ถ้าคุณต้องการจะแฉมันก็เป็นข้อกฎหมาย
มันสามารถทำเรื่องนี้ร้องเรียนขึ้นมาได้ให้มีการตรวจสอบ
ว่ามันเป็นอย่างนี้เงินท่านเป็นอย่างนี้อย่างนี้
น่าจะพูดในเรื่องนี้คุยกับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองสิ
นี่คุณเจตนาจะแชร์เรื่องนี้เลยนะ
พอคนถูกประนามคุณรีบถอนเลยว่าคุณไม่ต้องการทำลายหลวงปู่แบบนี้
ดิฉันเองพร้อมลูกสาวเนี่ยก็ไม่คนหน้าตาขี้ริ้วขี้เหลมากมาย
ลูกสาวก็หน้าตาดีไปกราบท่านมาสดสดร้อนเนี่ย
ก่อนหมอปลาจะมาไม่กี่วันเนี่ย
แล้วท่านก็มีเมตตาไม่ได้ไปใกล้ไปอะไรเลย
แล้วอยู่ผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปยังไง
เออแล้วผู้หญิงไปตั้งหลายคนทำไมให้คนนี้เข้า
สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณเยอะเย้ยถากทาง

คุณอย่างน้อยคุณไม่ต้องพูดก็ได้
เออก็แล้วคุณมีการยกมือนะ
แล้วก็บอกว่าเออคงไม่ตายคงเป็นนั่นคงนี่
คุณพูดทำไม มันทำร้ายจิตใจคนทั้งประเทศนะ
วัดไม่ได้อยู่ตั้งนานแต่วัดสะอาดสะอ้านมาก
สะอาดสะอ้านเป็นเรื่องจริง

ยังไงเราก็ยังศรัทธาในตัวหลวงปู่
อย่าเอาเรื่องเล็กน้อยมาใส่ไฟท่าน คุณผู้ชมคะกระแสวิจารณ์เยอะค่ะคนมีชื่อเสียงก็ออกมาวิจารณ์กันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวฟังทงลูกศิษย์คนนี้ หน่อย นะครับ อ่า ค่ะมีลูกศิษย์อีกคนนึงนะคะ โกรธแค้นมากๆแต่นัก
มานก็ไม่ยอมไม่ยอม อโหสิกรรมแต่หลวงปู่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ป้ารู้ป้าไม่ให้ยอมไม่อโหสิกรรมด้วย

ท่านจบปริญญาโทตระเอกแต่แม่จบปสี่แต่มันคิดได้เหรอ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เห็นหลวงปู่โตเหมือนคุณฉันไม่ว่าเลย

ไม่ให้อภัยฉันแต่หลวงปู่ให้อภัยแต่หลวงปู่ไม่มีสิทธิ์

ยอมไม่ให้เข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวไม่ให้เข้าไป

มันจะปราบหัวผีใครมันไปปราบสิ

ก่อนท่านจะทำมันทำมันไม่คิด ให้มันทำเหรียญแก่ที่ให้มันแน่จริงอะ อยากจะฝากอะไรถึงหมอปลาบ้าง

อยู่นี่ยี่หกสิบกว่าปีนี่ไม่เคยเขาใกล้ชิดเพิ่นเลย

ถ้าหมอปลามาเนี่ยไม่ให้เข้าบ้านด้วย
ทุกคนมาให้ฉันมาดูว่าหมอปลามาจริงไหม

ลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
หมอปลามือปราบสัมภเวษีกรณีนี้ค่ะ
ฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาตินะคะ
อายุขนาดนี้แล้วอย่าหาเป็นอัลไซเมอร์

หามนึกถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ

แม่งล้มได้นะมึงไอ้ห่านะเตือนมึง
นี่ค่ะก็วันนี้เราขอจบข่าวนี้ที่คำพูดของอาจารย์เฉลิมชัยเลยค่ะ

เอาตรงนี้เลยค่ะทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันค่ะ
แต่มีนิดนึงทางทนายอนัญชัยชายเดชบอกว่า
ก็เดี๋ยววันที่สิบห้าพฤษภาคมจะไปกราบหลวงปู่
ถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มองว่าพฤติกรรมของหมอปลา
หรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่เหมาะสมแล้วอยากจะแจ้งความดำเนินคดี
ถ้าเกิดมีข้อหาอะไรดำเนินคดีได้เดี๋ยวเป็นทนายความให้ด้วย
วันวิสาขบูชาพอดี สิบห้า พฤษภาคมนี้